จะให้ดาวโจรมันขึ้นแต่เด็กเลยเหรอลูก

ไม่ ดาวโจรก็คือดาวของคนร้ายคนไม่ดีแล้วยังเด็กอยู่เลย
เด็กทั้งแก๊งไปขโมยของนักท่องเที่ยวเขา ค่ะ
ของไหนเอาขายได้ก็เอาไปขายอันไหนเป็นเงินก็เอาเงิน
ไปดูคุณผู้ชมเด็กทั้งนั้นอย่างที่เบิร์ตว่าจริงหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมในสถานที่ท่องเที่ยวน้ำผุดนาเหล่า
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิจับภาพเยาวชนชายไม่สวมเสื้อ
เดินไปเดินมาอยู่ริมตลิ่งแล้วก็มาหยิบสิ่งของบางอย่าง
แล้วก็วิ่งหายไปนะครับในสภาพสวมกางเกงนะฮะ

ทำให้เจ้าหน้าที่ออกติดตามตัวบุคคลในคลิป

สินมีค่าที่ใส่ไว้ในกระเป๋าหายไป
กุญแจสมาร์ทคีย์สองอันมูลค่ารวมเกือบหนึ่งแสนบาท
ล่าสุดตำรวจสืบสวนควบคุมตัวแก๊งเยาวชนสี่คนครับ

ดูสิดูสิดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม

นี่แหละฮะโอ้โห
คือพบภาพจากกล้องวงจรปิดขี่รถซาเล้งพ่วงอะ
พ่วงข้างเข้าออกเข้าออกจุดเกิดเหตุ
และในช่วงเวลาเกิดเหตุด้วยนี่แหละครับ

และยังพบว่าเยาวชนสามคนที่ไปกับรถซาเล้งนะครับ

อายุสิบห้านี่หัวโจก

และช่วงเวลาไล่เลี่ยขณะเกิดเหตุก็ออกไปตามจับกลุ่ม

เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่แหละโอ้โหดอมตาถึง

ไม่ใช่คนชายภูมินะมาจากพื้นที่อื่น
และหัวโจกอายุสิบห้าเนี่ยจะแบ่งงานให้ไอ้น้องรุ่นน้องนะฮะ
ให้ไปขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่วางไว้
แล้วก็ไปนัดแบ่งกันตอนหลัง
คดีนี้เยาวชนทั้งหมดนะครับแต่ละคนได้ส่วนแบ่งคนละหกสิบบาทนะ
ส่วนทรัพย์สินอื่นเก็บไว้ที่หัวโจก
แล้วไอโฟนอะไอโฟนอย่างที่เบิร์ตบอกครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาสิครับแล้วก็นำส่งสถานพินิจตามขั้นตอนต่อไป
อย่างที่ดอมตั้งข้อสังเกตเมื่อกี้แหละครับคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
แก๊งนี้ถูกตั้งฉายาจากตำรวจจากคน
แถวนั้นว่าแก๊งแฟนฉันเนื่องจากสมาชิกนะฮะ
คนหนึ่งที่ตัวใหญ่หน่อยก็ขี่ซาเล้งใช่ไหม
ซาเล้งแล้วก็มีเพื่อนตัวเล็กนั่งไปด้วย
คล้ายกับนะฮะในภาพยนตร์แฟนฉันครับ
แต่แฟนฉันเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะลูก
พวกหนูต้องเอาใหม่ปรับตัวนะ